ไปดูเด็กนักเรียนทำดีกันบ้างดีกว่า

ชื่อดังในศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก็ช่วยลูกสุนัขที่ถูกทิ้งใส่ถุงพลาสติก
มัดปากแน่น มัดปากถุงซะแน่นเลยนะฮะ
มีลูกสุนัขอยู่สองตัวอยู่กลางถนน
แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียลนะฮะหาผู้ใจบุญ
ช่วยรับเลี้ยงลูกสุนัขเหล่านี้หน่อยนะครับ
หลังจากที่มีผู้โพสต์ภาพและข้อความ
ลงกลุ่มศรีราชาในเฟซบุ๊กระบุว่า
ขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับจากโรงเรียนครับ
พบถุงพลาสติกตกอยู่ในพื้นถนน
มัดปากถุงเอาไว้ซะแน่นหนาเลยคุณแบบนี้
โอ้โหไม่กะไม่ให้เขาหายใจเลยเหรอ?

จะมีประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์
การกระทำของคนที่นำสุนัขสองตัวมาทิ้ง

ก่อนจะแชร์ส่งต่อในสังคมออนไลน์กันนะครับ
ผู้สื่อข่าวจึงติดต่อไปยังผู้ที่ถ่ายภาพและโพสต์ข้อความ
ไปพบว่าเป็นน้องปริญญาทันรังกาอายุ สิบห้า ปีนะครับ
เป็นนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา
โรงเรียนเดียวกับหลานผมเลย
เล่าว่า เหตุการณ์เนี่ย ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ผ่านมา เด็กดีเด็กดี
ขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับจากโรงเรียนผ่านไปทางรถไฟ
ด้านหลังโรงเรียนอสัมชันศรีราชาเพื่อจะกลับบ้าน

วนรถจักรยานยนต์กลับมาดู
เพราะว่าเป็นถุงพลาสติกที่มัดปากถุงไว้แน่น

พบกับลูกสุนัขสองตัวเป็นพันธผสมอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนอยู่ในถุง
จึงนำกลับไปบ้านแหมจะทิ้งเขาไว้ได้ยังไง
แล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้เขาหานมให้กิน
แล้วก็เลยโพสต์ลงเฟซบุ๊คเพื่อหาคนรับเลี้ยง
ซึ่งรู้สึกเสียใจที่มีคนทำกับลูกสุนัขแบบโหดร้ายแบบนี้นะครับ
ไม่ชอบครับแต่ที่ทิ้งหมาอย่างนั้นมันมัดมัดปากถุงแน่นด้วยครับ มัดปากแน่นเลยครับถ้าไม่ผ่านไปตอนนั้นก็น่าจะตายอยู่เหมือนกันนะครับ อืมนะครับแม่
ใส่กล่องไม่พอจริงปล่อยเขาใส่กล่องไว้ก็ได้เนอะ
อันนี้ไปมัดปากถุงเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะหายใจยังไงนะ

แต่ว่าโชคดีของเจ้าหนูสองตัวนี้นะ
ล่าสุดมีผู้ใจบุญติดต่อขอรับสุนัขทั้งสองตัวไปเลี้ยงดูแล้วนะครับ
ซึ่งคุณน้องปริญญาก็จะนำลูกสุนัขทั้งสองตัวไปส่งมอบให้ที่บ้านหลังใหม่
ของลูกสุนัขสองตัวเรียบร้อยแล้วจ้า ไม่ต้องเป็น ห่วง เออไม่ต้อง หนูมีบ้านใหม่แล้วไม่ต้องห่วง